เป็นขนมครกเมืองย่าโมเห็นแล้วต้องร้องโอ้โห
เพราะว่าเป็นขนมครกแบบไส้ตุ้ม
เรียกว่าขนมครกไส้ทะลักก็แล้วแต่

นี่คือนครราชศรีมาเป็นขนมคกของร้านพี่มงคลสายเนธ
เจ้าของร้านชื่อร้านเขานะขนมครกไฮเทคทรงเครื่อง
หรือขนมครกไส้ทะลักเราถนัดชื่อหรอชื่อสอง

ขายแล้วลูกค้าไม่จำขายแบบธรรมดาลูกค้าไม่จำ
ลูกค้าก็ไม่ซื้อก็เลยลุยลุยทำแบบพิเศษเลยฮะ
เอาแบบไส้ตุ้มแต่ก่อนจะโรยไส้เนี่ย
เอาหน้าก่อนได้ไหมเอาตัวเนื้อขนมครกก่อน
เอาขนมครกมาเอาหลุมมาหลุมที่เราจะหยอดเป็นหลุม
แต่คราวนี้สาดลงไปเลยฮะเทลงไปเลยแบบเมื่อสักครู่นี้
พอเทลงไปให้มันได้ที่อย่าร้อนเกินไฟก็อย่าร้อนเกิน
ให้มันแบบไฟอ่อนขนมครกมันจะได้นุ่ม
นุ่มถ้าหากไฟร้อนเกินมันจะแข็งปลาหัวนักท่องเที่ยวเจ็บแน่นอน
เอาเบาเอาเบาไฟนุ่มขนมครกก็จะนุ่มตามมาด้วยครับ
พอได้ที่ไม่ต้องแคะนะ เอามาทั้งแผ่น
เอามาทั้งแผ่นก็มาใส่กล่องคราวนี้แหละฮะ
อยากจะสาดอะไรเชิญตามอัธยาศัยมีไส้อะไรบ้าง
เรียกว่าหน้าก็แล้วกันมีหน้ามันเทศมันม่วงเผือกฟักทองฝอยทอง
ข้าวโพดมะพร้าวอ่อนถ้าแบบนี้ ร้อยเดียวถาดละร้อยเดียวฮะ
แบบเดิมอะยังขายอยู่ไหมแบบเดิมก็ขายกล่องละ
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้ามาเขาไม่กินแล้วแบบเดิม
แบบเดิมกินที่ไหนก็ได้แต่แบบนี้ต้องเป็นร้านเฉพาะจริงฮะ
ร้านของพี่มงคลในพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมาอยู่ไหนนะ
ขายอยู่หน้าตลาดเทศบาลตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงนครราชสีมา
ขายทุกวันไม่ได้กลัวรวยนะกลัวอด
ขายทุกวันเลยไม่เว้นวันหยุดราชการด้วยขายตั้งแต่เช้า
เอาแล้วจบตรงไหนขายแต่เช้าหมดเมื่อไหร่ก็จบ
กลับบ้านแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพอเปิดเช้าไม่เกินเที่ยง
หมดขายดีลูกค้าชอบ
ไม่บอกว่าเป็นขนมครกดูไม่รู้นะ มันบังขนมครกหมดเลย นี่ ใช่ ใช่
คือเอาไปทำเป็นเค้กวันเกิดก็ได้นะ นะสวยนะสวยนะ อ่า
เทียนลงไปได้เหมือนกัน เทียนลงไปนี่เนี่ยดูสิสีสันสดใส อ่า
เวลากินต้องทำไงก็เด็ดเอาเหรอดึงเอาอย่างนี้ จกเอาอย่างนี้พี่
หรืออาจจะต้องตัดแบบเค้ก หรือคุณจะจกหน้าก่อนแล้วแป้งตามไปอีกที